แล้วก็อยากให้ฟังคำเตือนจากคุณชิสาธิดาพยากรของช่องเราด้วยนะคะ
สภาพอากาศตอนนี้คือภาคใต้แย่มาก

เมื่อวานคือฟ้าผ่าเด็กออกไปเล่นฟุตบอลกลางแจ้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเลี่ยงได้เลี่ยง
เพราะว่าบ้านเราเจอกับพายุฤดูร้อน

แล้วก็ป้ายโฆษณาต่างต้องเลี่ยงด้วย

ที่เขาพอจะโควิดเบาจัดให้มีงานเนี่ย
ไปแล้วก็ไปเที่ยวกันให้เรียบร้อยหน่อย

วัยรุ่นกว่าร้อยคนตีกันกลางเงิน
กลางงานศาลหลักเมืองประคำ

ยิงจนมีคนเจ็บฮะลองดูคลิปครับ
จะเชื่อไหมล่ะโคศกประกาศขนาดนั้น
ไม่น่าจะเชื่อนะฮะ เออเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊ม้อย วี พลัส ครับโพสต์คลิปเหตุการณ์วัยรุ่นกว่า
ฮะชกต่อยกันชุลมุนเลยอยู่หน้าเวทีดนตรีครับ มีการปาขวดแก้วใส่กันด้วย
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดครับคุณผู้ชมครับ

คนที่มาร่วมงานระมัดระวังตัวด้วย

เหตุชุลมุนนี้เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบเก้า มีนาคม
ที่ผ่านมาครับในงานศาลหลักเมือง
อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรำ

ระหว่างดนตรีกำลังบันเลงนะฮะแม่เนี่ยครับ

เต้นรำกันอยู่อย่างสนุกสนานแหละ

ชกต่อยกันอยู่เป็นวงเล็กก่อน

ตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วหน้ามืด
นะฮะจนกระทั่งได้ยินเสียงปืน

มาด้วยกันหนึ่งนัดล้มลงนะฮะ
เพราะดีนะครับกู้ภัยเขาเห็น

นำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
มีวัยรุ่นสองกลุ่มตีกันตรงนี้ก่อนครับ

ใกล้จบวัยรุ่นก็เริ่มทยอยกันออก

ตอนนั้นก็ชุลมุนมากเลยครับไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน จากเหตุการณ์นี้นะครับก็ยังไม่มีเจ้าทุกข์เข้าแจ้งความนะครับแต่ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพบุคคลในคลิปเพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับ